เรื่องนี้ครับผู้นำชุมชนเปิดวงเจรจากลายเกลี่ยข้อพิพาท
กรณีลูกบ้านฟันหัวกันที่ดื่มเหล้าเสียงดังพอจะจำได้ไหม
นะครับปรากฏว่าล่มไม่เป็นท่าครับอ๋อนี่ข่าวนี้ข่าวนี้คุณผู้ชม
เนี่ยฮะที่ถือมีดยาวมาเนี่ยบ้านนั้นปกติก็อยู่เงียบ
แต่วันนี้คงทนไม่ไหวแล้วความคืบหน้ากรณีนายวิศนุกลางอินเด
ถูกเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันชื่อนายไพรวันแสงอุบล
ซึ่งเป็นรองประธานชุมชนบ้านสว่างโนนทองตะบนกุดน้ำใสอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นเอามีดฟันหัวครับนะฮะผู้บาดเจ็บจนกระโหลกร้าว
เหตุเพราะฝ่ายคนเจ็บตะโกนต่อว่าเรื่องคนก่อเหตุเนี่ย
ตั้งวงดื่มเหล้าเสียงดังรบกวนตอนกลางคืนไปแจ้งความแล้วที่สพน้ำพองครับ
แต่ว่าคนที่เอามีดฟันเนี่ยก็ยังลอยนวลอยู่ขณะที่นายไพรวันผู้ก่อเหตุนะ
อ้างว่าอดทนกับคำถากถางจากคนเจ็บมานาน
จนวันเกิดเหตุมันบันดาลโทษะที่ ที่สุดแล้วก็เลยเอามีดฟันหัวเพื่อนบ้านไปครั้งหนึ่ง
ล่าสุดมีการเปิดวงเจรจาไก่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายโดยมีนายรังสรรค์ทองโคตร
กำนันตะบนกุฎน้ำใสมาเป็นคนกลางมีตำรวจสภน้ำพองรักษาความเรียบร้อย
กำนันอธิบายให้เข้าใจก่อนบอกว่าการพูดคุยนี้เพื่อให้เกิดความปรองดองนะครับ
กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันส่วนคดีความก็ว่ากันไปนะครับ
เพราะตำรวจจะส่งสำนวนฟ้องไปแล้วอยากให้ทั้งสองฝ่ายจับมือกันยุติปัญหา
แต่ฝ่ายผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งมีนางลำปางนาหัวนินแม่เนี่ยแม่คนเจ็บเนี่ยเป็นตัวแทนมาเจรจาครับ
บอกว่ายังทำใจไม่ได้ลูกฉันต้องเจ็บตัวนะจะขอเวลาทำใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยมาใหม่
จากนั้นก็ลุกออกไปพอลุกออกไปนะครับบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ครับ
สื่อต่างๆเพิ่นมองออกไปว่าเฮายังบ่ถือกันอยู่เด้ บ่แล้ว เบื้องต้นนี่คือเอาโอเคละคุยกันแล้วได้รับความเรียบกันแล้วเนาะเอาใหญ่ไหม ฮะเอายืนขึ้นยืนขึ้นเย่ บ่จ้ะหนูหนูยังทำใจบ่ทันได้จ้ะทำใจท่านได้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
ตึงตั้งแต่ข่าวการเมืองมาเลยนะครับตึงมากเลย